คืบหน้าจากเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นอสของอำเภอจนะนั้นไปก่อเหตุยิงแฟนสาวจนเสียชีวิต
หลังจากแฟนสาวรู้ว่าตัวเองนั้นมีครอบครัวมาก่อนนะครับล่าสุดก็เข้ามอบตัวแล้วครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักของนางสาวจิรพันธ์แก้วชนิดอายุ สามสิบสาม ปีครับในพื้นที่หมู่เก้าตำบลคลองเปี๊ยะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
โดยผู้ก่อเหตุก็คือในอภิเชษแก้วนวลอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับเป็นอาสารักษาดินแดนอำเภอจะนะ
ใช้ปืนอากาศไปยิงนางสาวจิมรพันธ์ซึ่งเป็นแฟนสาวแต่ว่าเธอคนนี้นั้นเป็นแม่ม่ายลูกติดนะฮะ
ซึ่งทำงานเป็นผู้จัดการห้างแห่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บนะฮะ
เหตุเกิดเนี่ยประมาณตีสองครึ่งของวันที่สองมกราคมแต่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นายอภิเชษเข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรควรมีดแล้วนะครับ
โดยมีผู้บังคับบัญชาฝ่ายปกครองอำเภอจะนะมาพามามอบตัวพร้อมกับปืนอากาศที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ก็มอบให้กับพนักงานสอบสวน จากนั้นพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้ต้องหาพร้อมกับแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา โดยผู้ต้องหาปฏิเสธครับ
แล้วบอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น ก่อนจะใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินมูลค่า ห้าแสน บาทยื่นขอประกันตัวไป
พนักงานสอบสวนก็อนุญาตให้ประกันตัวหลังจากนี้ก็จะมีการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการทางคดีต่อไป
ทางด้านพันตำรวจเอกสมบูรณ์ทองสมบูรณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรควนมีดก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจมีพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุอย่างแน่นหนาแล้วครับก็สามารถใช้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอน
จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจก็พบว่าก่อนเกิดเหตุ
แล้วก็ไปคบอยู่กันเป็นแฟนกัน
แต่พอผู้หญิงเขารู้ว่ามีครอบครัวผู้หญิงก็ตีตัวออกห่าง
ก็เลยโกรธแค้นก็ใช้ปืนเนี่ย
ก่อเหตุเข้าไปยิงจนเธอเสียชีวิตนะครับ

แล้วก็มารายงานความคืบหน้าให้ผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ